วันเสาร์นะครับ คู่เอกนะครับติดตามข้อมูลได้นะครับ
จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ

หลังจากได้อัดฉีดก้อนโตแสนกว่าบาท
หายไปเดินสายภาคใต้อยู่ สี่ห้า เดือน
กลับมาคืนฟอร์มเมืองกรุง สามสี่ ไฟล์

ลูกพี่สั่งลุยเชิงไม่สนชนอย่างเดียว
เอามันเข้าว่าตามสไตล์ครับ
ก็ประมาณเกือบเดือนงวดนี้ซ้อมหนักมาก
ซ้อมแบบปั้มกว่าชั่วโมงอีกแล้ว

เตะเป้าก็นู่นเจ็ดยก
เช้าสี่เย็นเย็นเจ็ด

ไม่หมดครับไทยรัฐต้องมันครับ

ต้นบอกว่าบล็อกหมัดให้แน่น

ส่วนปลายนี่เก็บกินวงใน
มั่นใจไฟล์นี้ชนะใสครับ
เดินปั้มตีเข่านะครับ

และก็ความสดของร่างกายปะทะเข้าไปนะครับ

ก็ต้องเสร็จเรา

แต่อาวุธนี่โหดเหลือเกินเตะต่อย

ปอดใหญ่ใบแรงมีลุ้นกินระยะยาว

ห้ามพลาดคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้

เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ